ที่ผ่านมาเรามักจะเห็นโชว์เก๋าโชว์กลางใช่ไหมคะ
รอบนี้ทำซ่าซ่าแล้วโชว์ปืนแต่ประเด็นคือ
ปืนที่นำมาโชว์เนี่ยเหมือนกับโชว์แล้วก็จ่อใส่คอเพื่อนนะคะ
สุดท้ายปืนลั่นใส่คอเพื่อนเจ็บสาหัสปางตายดูนาทียื้อชีวิตหน่อยค่ะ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
เพื่อที่จะยื้อชีวิตเขานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนของวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ตัวคนเจ็บเองทราบชื่อคือนายพงพันธ์ค่ะ
วัยสามสิบสองปีส่วนคนก่อเหตุเป็นเพื่อนนะคะ
นายพงพัฒน์ค่ะวัยสามสิบนายพงพัฒน์เนี่ยเป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็เป็นคนทำปืนลั่นใส่คอคนเจ็บอย่างที่เห็น
ล่าสุดก็มีการเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อยื้อชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นจากการสอบสวนแล้วก็สอบถามดูทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวคนก่อเหตุก็คือนายพงพัฒน์เนี่ย
เดินทางไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ซอยแสนศุกร์หนึ่ง
พระรามสี่คลองเตยนะคะกรุงเทพ
กะว่าจะไปหาเพื่อนแล้วก็เตรียมตัวกะว่าจะไปเที่ยวสถานบันเทิงกัน
แต่แล้วทีนี้จู่เนี่ยไอ้ตัวคนก่อเหตุเนี่ยก็มีการเอาอาวุธปืนออกมาโชว์
ตอนนั้นมีเพื่อนอยู่ด้วยสี่คนด้วยกันนะคะ
ก็กะว่าเอาปืนออกมาโชว์ให้เพื่อนดู
เสร็จแล้วจู่ไม่รู้เล่นพิเลนอะไรไปจ่อคอคนเจ็บ
ก่อนที่ปืนจะลั่นแบบนี้เฉียดตายเหมือนกัน
เนี่ยค่ะอาวุธปืนแล้วก็บริเวณที่เกิดเหตุ
ทีนี้หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
คนที่ทำปืนลั่นใส่เพื่อนเขาหลบหนีไป
หลบหนีไปกดดันในซอยปากซอยนครเอ่อเจริญนคร
สี่สิบนะคะเจริญนครสี่สิบทีนี้เบื้องต้นค่ะช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาของวันนี้
ตำรวจสนทองหล่อก็มีการตามตะคุบตัวเอาไว้ได้
สามารถจับกลุ่มตัวนายพงพัฒน์คนก่อเหตุเอาไว้ได้
พร้อมกับอาวุธปืนของกลางเนี่ยค่ะคนก่อเหตุ
เป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์จุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอกนะคะ ซึ่งเจ้าตัวให้การรับสารภาพ ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนำปืนออกมาโชว์จริงๆ แล้วไปจ่ อืม ครับ
คำถามคือเล่นจริงหรือว่าตั้งใจกันแน่
เขาให้การว่าจ่อเล่นจ่อเล่นแล้วจู่ปืนมันก็เกิดลั่นป้อง
ตกใจค่ะก็เลยตัดสินใจหลบหนีไปแบบนี้แหละ

ล่าสุดตำรวจมีการแจ้งข้อหาหนักพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนนะคะเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็มีการพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขณะเดียวกันก็มีการส่งตัวดำเนินคดีส่วนคนเจ็บที่โดนยิงเข้าที่คอ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ

แล้วก็แจ้งตำรวจว่ามันคือไม่ได้เจตนานะครับแต่ที่นี่คืออันนี้คือหนีไปเลยไง